ชาวบ้านบึงสวรรค์ในพื้นที่หมู่แปดตำบลบึงกาฬ
อำเภอเมืองบึงการร่วมสืบสารงานบุญข้าวประดับ
หรือบุญเดือนเก้าโดยการนำพากันนำเข้า
นำห่อข้าวประดับดินได้แก่ข้าวแล้วก็อาหารข้าวหวาน
พร้อมกับหมากพลูบุหรี่ด้วยห่อด้วยใบตอง
นำไปวางไว้ตามใต้ต้นไม้บริเวณกำแพงวัดหรือว่าตามพื้นดินจุดมืด
เพื่อให้เปรตหรือว่าญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว
สำหรับงานบุญข้าวประดับดินหรืองานบุญเดือนเก้า
จะตรงกับวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าของทุกปี
ชาวบ้านจะนำข้าวปลาอาหารของข้าวของหวานผลไม้หมากพลูบุรี

ห่อใบตองเป็นห่อเล็กนำไปวางไว้ตามโคนต้นไม้
หรือตามพื้นดินรอบเจดีหรือโบสถ์
เพื่ออุทิศกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ
ซึ่งงานประเพณีบุญข้าวประดับดินนี้
นอกจากเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับแล้ว
ยังถือเป็นการฝึกฝนจิตใจให้เป็นผู้ให้แก่ผู้ยากไร้อีกด้วย